ชาวบ้านหมู่ห้าตำบลเนินมะปรางอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
ไปหาปลาที่คลองบ้านเนินดิน
คือฝนตกน้ำท่วมปลาเต็มเลย
แต่กลายเป็นเจอหัวจราเข้โผล่มาแบบนี้

ก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
หลัดอำเภอเนินมะปรางค่ะมาตรวจสอบเจ้าหน้าที่มากัน
เขามาดูกันเอ๊ะแล้วทำไมจราเข้มันนิ่งมากอะพี่

มันตายแล้วหรือมันยังไงคือมันนิ่งแบบไม่ขยับเลย
แต่ตอนชาวบ้านเขาเอาไปลือนะคุณคุณมิ้วเขาไปลือว่าไง
จราเข้นี้ตาปริบเลยกระพริบตาตาแดงเลย

เพราะมันไม่ไปไหนมันไม่ว่ายน้ำหนีมันไม่ดำน้ำหนี
มันไม่หนีมันนิ่งมากมันไม่หายใจด้วย
เพราะมันคือจราเข้ปลอม
เอาเหรอ เขาเอาไม้เขี่ยมันมีแค่หัวแบบนี้

มีคนมาแสดงตัวเป็นเจ้าของค่ะพี่บุ๊ค

เขาซื้อมาเอาไปลอยน้ำ

ปกติเขาเก็บไว้ที่สูงนะแต่น้ำมันขึ้นอะ

ผมเคยเห็นนะตอนประดับสวนใช่ไหม
บางคนก็เอามาแบบเหมือนกันนกกันอะไรป่ะ
เอาเหมือนเป็นตุ๊กตาจราเข้อะไรมาวางไว้อะไรอย่างนี้
เขาบอกเขาเอามาวางไว้แล้วน้ำมันมาน้ำมันซัดไป ครับ

ขออภัยที่ทำโอ้ยนี่ตาปริบเหรอคะ
ก็ชาวบ้านก็ว่ากันไปว่าตามันปริบมันจ้องเขมงเนี่ย
เหลืองตาแดงเ รื่องเล่าต่อกันไปเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
นี่มันหัวจราเข้ปลอมค่ะ
เจ้าของก็เลยขอโทษชาวบ้านที่ทำให้ตกใจนะคะ
เจ้าของคลิปก็บอกว่าเขาก็ตกใจจริง
ไปหาปลาเห็นหัวจราเข้โผล่อยู่ในน้ำ
เอาจริงตอนแรกนึกว่าเป็นตัวเงินตัวทอง
พอมองใกล้เอ้าจราเข้ก็เลยกรี๊ดกันตกใจ
พอรู้ว่าเป็นจราเข้ปลอมก็โล่งใจก็อดขำกันไม่ได้เลย
ต้องถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนิดนึง